แต่ว่าดูเรื่องนี้ก่อนเป็นควันหลงฮารีรายอครับ

วัยรุ่นยาลาหลังเนี่ยทำไมอย่างนี้
พอวันฮารีรายอมายิงปืนขึ้นฟ้ากันแล้วเป็นปืนอะไรรู้ไหม
โอ้โหอาวุธสงคราม
นี่ครับวัยรุ่นผู้ชายสองคนนี้ยิงปืนนะฮะ

แล้วก็เป็นคนโพสต์ในสตอรี่เฟซบุ๊กเองซะด้วย

แล้วก็ส่งต่อกันว่อนโซเชียลมีเดีย

พบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
เป็นเยาวชนอายุเพียงสิบสี่ปีและสิบเจ็ดปีเท่านั้น
อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านกำปงบือแน
ตะบนจกัวอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ
ตำรวจสพจกัวเนี่ยนะฮะ
ก็นำผู้นำชุมชนลงพื้นที่ไปยังบ้านพัก
เยาวชนอายุสิบสี่ปีไปเจอคุณแม่ไปเจอมะ
มะของเยาวชนคนนี้ตอนแรกมะไม่เชื่อ
มะไม่เชื่อว่าลูกฉันจะทำแบบนี้จะกล้าทำ
พอได้เห็นคลิปปั๊บม้าบอกเอาลูกมะจริง
ก่อนหน้านี้เคยเห็นลูกถ่ายรูปกับปืน
เป็นปืนของพี่เขยพี่เขยเป็นอาสาสมัครทหารพราน
แต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเอาปืนไปยิงขึ้นฟ้าแบบนี้
แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียแบบนี้ด้วย
รับปากกับตำรวจเลยว่าหากลูกชายกลับมาถึงบ้าน
เดี๋ยวจะพาไปมอบตัวครับ
พันธุ์ตำรวจตรีสุรเดชถนอมคล้ายสารวัตรสืบสวน
สพจกัวนะครับระบุว่าขณะนี้เนี่ย
เยาวชนทั้งสองคนเนี่ยประสานขอเข้าพบตำรวจแล้ว
เบื้องต้นมีความผิดฐานยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันสมควร
ส่วนความผิดอื่นต้องสอบสวนผู้ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ฝากเตือนนะครับฝากเตือนผู้ปกครองดูแลบุตรหลานหน่อย
อย่างที่ผมบอกครับระยะหลังนะฮะ
เทศกาลฮารีรายอเนี่ย
เริ่มมีวัยรุ่นคึกขนองเอาปืนมายิงกันเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะฮะค่ะ

และที่สำคัญฮะมันไม่ใช่สิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้
ถึงวันแบบนี้คุณต้องเอาปืนมายิงขึ้นฟ้า